คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้นะครับซ้อนสามกันมาแล้วพยายามจะแซงซ้ายรถคันหนึ่งที่เขาชะลออยู่นะฮะ
เพื่อจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยปรากฏว่าจักรยานยนต์ที่ซ้อนสามกันมาเกิดเฉียวกับรถคันนี้
แล้วทำให้รถจักรยานยนต์ล้มจนคนเนี่ยโอ้โหระเนระนาดตามพื้นเหมือนกัน
และที่สำคัญเขาบอกว่ามีอาวุธมีดที่หล่นมาจากกลุ่มวัยรุ่นที่ซ้อนสามกันมาด้วย
สงสัยถูกคู่อริเนี่ยไล่ล่าหรือเปล่านะครับ มีคลิปเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะภาพจากกล้องหน้ารถคันเกิดเหตุนะครับก็เห็นชัดเจนเลยจับภาพได้ชัดเจนเลย
ขณะที่เธอขับรถมาอยู่ดีเนี่ยนะฮะปรากฏว่าด้านซ้ายมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับ
มีวัยรุ่นขับแล้วก็ซ้อนกันมาเรียกว่าซ้อนสามแล้วฮะพุ่งชนด้านซ้ายของรถเก๋งจนรถจักรยานยนต์นั้นล้ม
หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นพยายามลุกขึ้นยกรถมีอยู่คนหนึ่งรีบเดินไปเก็บมีดยาวที่หล่นอยู่กับพื้นนะฮะ
ก่อนที่ทั้งหมดจะขี่รถหลบหนีไปทันทีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มเมื่อคืนนี้บริเวณหน้าหมู่บ้านลานทองถนนติวานนท์ที่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ
เจ้าของรถเก๋งแล้วก็มีภาพจากกล้องหน้ารถก็คือนางสาวภูสนีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เธอเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าช่วงที่เธอกำลังชะลอรถเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้แล้วนะ
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเข้าบ้านนี่แหละครับ
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์แซงซ้ายพุ่งมาอย่างเร็วอย่างแรง
ทำให้กระจกมองข้างของรถเก๋งคันนี้หักนะครับ
แล้วก็ด้านประตูด้านซ้ายรถก็ยุบนะฮะ
หลังเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นไม่พูดไม่จาอะไรเลย
มีคนหนึ่งรีบลุกครับแล้วก็ลุกขึ้นมาเก็บมีด
มีดมันหล่นอยู่ที่พื้นเป็นมีดยาเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนกันนะนะฮะ
แล้วก็ทีนี้ครับตัวของผู้เสียหายก็คือนางสาวภูษณีรถของเธอเสียหายเนี่ย
ขณะที่นายนัทธพงศ์อายุ สามสิบสี่ ปีเป็นคนเห็นเหตุการณ์บอกเห็นกับตาเห็นจะๆเลยนะฮะ
บอกว่าช่วงที่รถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่นล้ม ได้ยินเสียงนะ
นอกจากเสียงคล้ายกับมีดหล่นแล้วยังได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้นด้วยนะครับ
และคนหนึ่งก็รีบหยิบมีดที่พื้น
ก่อนทั้งหมดทั้งสามคนจะรีบขี่รถแล้วก็ซ้อนรถหลบหนีไป
คาดว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้น่าจะไปมีเรื่องกับคู่อริกันมาก่อน
แล้วน่าจะกำลังขี่รถหลบหนีหรือว่าถูกคู่อริไล่ล่ามา
นะครับ ตอนที่รถล้มแล้วมันมาพยุงเพื่อนขึ้นไป
เพื่อนมันนอนมันก็มาพยุงเพื่อนขึ้นไป
แล้วก็ซ้อนไปแล้วก็เอาเพื่อนจับใส่
แล้วก็เด็กสองคนตัวเล็กถือเขียว

หนีเลย แล้ว ระเบิดอะไรยังไง เออ แต่ตอนน่า
จะปลาปลาตอนที่ก่อนจะชนแหละระเบิดปิงปองแบบ

แล้วจังหวะที่ปลาแล้วล้ม ล้มรถชน
มันเหมือนมันมาไล่กันมา อ๋อมีไล่กันมา

ใช่มอไซค์สองสามคันมาก อ่าเนี่ยฮะน่าจะเป็นการไล่กันมานะคุณนะ
เพราะว่าคนเห็นเหตุการณ์บอกมอไซค์สองสามคันเลยนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปสอบถามแม่ค้าที่ขายของอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเธออยู่ในร้านไม่ได้เดินออกไปดูเพราะกลัว
เนื่องจากได้ยินเสียงคล้ายระเบิดซึ่งเสียงมันดังมากนะฮะ
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเป็นเสียงปืนหรือเปล่าเป็นเสียงระเบิดอะไรหรือเปล่านะฮะ
เห็นกลุ่มวัยรุ่นที่รถจักรยานยนต์ล้มรีบลุกขึ้นมาแล้วก็เก็บอาวุธ
น่าจะเป็นมีดยาวแล้วครับแม่ค้ายังให้ข้อมูลอีกนะครับว่า
เมื่อก่อนเส้นทางนี้จะมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่ทำร้ายกันเป็นประจำเลยคุณ
ค่ะ นะฮะ ทุกคืนเลยแต่ตอนนี้ก็หายไปนานแล้วนะครับ
เบื้องต้นจะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทาง
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุว่ามีกลุ่มวัยรุ่นไล่กวดไล่ทำร้ายกันหรือไม่นะครับ
พร้อมทั้งจะเรียกวัยรุ่นทั้งสามคนที่ประสบอุบัติเหตุมาพบ
เพื่อให้ปากคำต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และแน่นอนครับต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายให้กับคนขับรถเก่งเขาด้วยนะฮะ
แต่ถ้าตรวจสอบพบว่าเป็นเรื่องไล่ทำร้ายกัน
ก็จะต้องมีการสืบสวนและดำเนินคดีกันต่อไปด้วยนะครับ